ต่อที่ภูเก็ตหน่อยครับคุณลุงคนหนึ่งเขาก็จะไปตกปลานะ
เดินริมตลิ่งนะฮะไปหาที่ตกปลาเหมาะ
ฉันจะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอะไรแบบนี้
โอ้โหปลายังไม่ทันตกตกใจฮะไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นศพของใครมาเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ต้องแจ้ง
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นของใครด้วยซ้ำไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสระน้ำครับเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ของเอกชนนะฮะ
ในตำบลศรีสุนทรอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบต้องเดินลัดเลาะไปตามป่าไผ่สลับกับป่าธรรมชาติเข้าไปนะ
มีในทองอายุหกสิบสี่ปีซึ่งเป็นคนที่เจอโครงกระดูกนำทางเข้าไป
นี่คุณลุงทองนะบอกว่าปกติผมก็จะมาตกปลาที่นี่เป็นประจำ
แต่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสระน้ำนี้
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยอยากจะหาจุดใหม่ก็เดินเอามีดพระถางไปถางย่าถางป่าเข้าไปเรื่อย
จนไปเจอโครงกระดูกตกใจครับรีบวิ่งหน้าตั้งออกไปแจ้งจำรวจเลย
จุดที่พบโครงกระดูกจุดแรกอยู่ห่างฝั่งสักสิบห้าเมตรได้
เป็นกระดูกชิ้นส่วนร่างกายนะฮะหนึ่งชิ้นอีกจุดหนึ่งนะห่างริมน้ำไปหนึ่งเมตรนะพบเป็นกองกระดูกเยอะเลย
ทั้งมีกระโหลกศีรษะมีฟันแขนขาซี่โครงก้นกบกระดูกสันหลังนิ้วมือนิ้วเท้าครบเลย
ลักษณะเหมือนเขานอนหันศีรษะไปทางสระน้ำนะฮะตำรวจก็ต้องเก็บทุกอย่างไป
เอาไปเรียงกันเป็นตามรูปร่างกายของมนุษย
นะฮะก็คาดว่าผู้ตายเนี่ยสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
แต่ว่ายังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าเขาเป็นใคร
กระโหลกศีรษะนะฮะไม่พบร่องรอยการถูกทุบตี
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว๓๖เดือนเลย

ไปพบกางเกงขาสั้นสีแดงหนึ่งตัว
เสื้อยืดสีส้มหนึ่งตัวเศษผ้าสีขาวหนึ่งชิ้น

แล้วก็พบใบเลื่อยเหล็กที่ผูกด้วยเชือกสีขาวอีกหนึ่งใบนะครับ
เรื่องต้นตำรวจเขาคาดว่าโครงกระดูกนี้
น่าจะเป็นของคนคนหนึ่งซึ่งเข้าไปตกปลา
แล้วน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้าไปทำงานในพื้นที่
แล้วจังหวะที่เขาไปตกปลาเนี่ยโรคประจำตัวกำเริบ

แล้วเขาก็หมดสติจนเสียชีวิตและไม่มีใครไปพบเห็น
หลังจากนี้จะตรวจสอบว่ามีการแจ้งบุคคลหายในพื้นที่ต่างหรือไม่
เพื่อให้ญาตินั้นมาติดต่อยืนยันตัวตน
แล้วก็รับโครงกระดูกไปประกอบพิธีกันต่อไปนะครับ